คุณผู้ชมฮะเราไปช่วยเหลือครอบครัวของน้องออย

ใช่ค่ะน้องน่าสงสารมากนะคะ

จะเอาไปให้สมาชิกในบ้านแปดชีวิตได้กินกัน
เพราะว่าสมาชิกในบ้านได้รับผลกระทบจากโควิด

เงินก็ไม่มีจะซื้อข้าวกินนะคะคุณผู้ชม
นักข่าวของเราเห็นโพสต์แล้วเอาจริงสงสารนะ
เลยตามลงไปไปที่บ้านของน้องออย
เด็กชายสรยุทธ์วารีดำ
น้องเนี่ยเรียนอยู่ชั้นปห้าโรงเรียนบ้านเนินพลับหวาน
แล้วครอบครัวของน้องจริงอยู่กันแปดคนค่ะ
ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของญาติ
อยู่ในซอยมาบยายเลียห้าที่ตำบลหนองปลือบังละมุงชนบุรีนะคะ

เราก็ยังไปเจอคุณย่าเจอคุณพ่อ
คุณย่าอายุห้าสิบปีคุณย่าวันสุนานิโรธรำ
แล้วก็เจอคุณพ่อวีรยุทธ์วารีดำอายุยี่สิบแปดปี
คุณพ่อน่ะพิการทางสายตานะตาบอดทั้งสองข้างเลย

คุณย่าเคยขายก๋วยเตี๋ยวแต่ขายตอนดึกนะ
ไปขายตามสถานบันเทิงในเขตเมืองพัทยา
ก็หาเงินมาเหมือนกับย่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยคุณผู้ชม
หาตังค์มาเลี้ยงดูแปดชีวิตให้ได้กินอิ่มนอนหลับ
แต่พอมีโควิดน่ะสถานบันเทิงมันก็เปิดไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
มันก็ปิดอ้าวจะไปขายก๋วยเตี๋ยวที่ไหนล่ะ
เงินจะใช้ก็ไม่มีค่ะแล้วก็ไม่มีเงินไปซื้ออะไรมากินเลย
ส่วนลูกชายลูกชายก็คือคุณพ่อของน้องออยเนี่ยนะคะ

ก่อนหน้านี้คุณพ่อเขาก็เป็นหมอนวดอยู่ที่ภาคใต้
แต่พอโควิดมันระบาดพ่อก็ตัดสินใจ

มาอยู่ร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ
ทีนี้พอมาถึงที่ชนบุรีเนี่ย

จะเอาเงินที่คนเขาให้เนี่ยหยอดใส่แก้วหยอดใส่กระปุกเนี่ยนะคะ

แต่สุดท้ายตลาดนัดนั้นมันก็โดนปิด

พ่อก็เลยไม่รู้ว่าจะไปร้องเพลงที่ไหน
ไม่มีหนทางที่จะเป็นรายได้เข้ามาเลย
น้องออยบอกกับนักข่าวของเราบอกว่า
ผมสงสารพ่อผมสงสารย่า
แล้วก็อีกทั้งหมดแปดชีวิตที่ต้องทนหิว
นอนท้องร้องกันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
น้องออยความคิดเด็กสิบเอ็ดขวบปห้าคุณผู้ชม
แล้วก็ตอนนั้นเขาโพสต์ไปคิดไปได้ก็หิวข้าวเหมือนกัน
หิวข้าวปุ๊บแล้วก็แบบ
อยากกินข้าวเห็นพ่อหิวที่บ้านด้วย
พ่อบอกว่าอะไรหิวข้าวอะไรอย่างนี้หนูก็โพสต์
ตอนนั้นไม่มีเงิน ใช่ ไม่มีเงิน
แต่ตอนนั้นก็คิดว่าเออมีพัทยาศอกอยู่
โพสต์ไปโพสต์มาคนแบบผ่านไปได้ครึ่งชั่วโมง
คนแบบว่าตอบกลับมาตั้งหกร้อยกว่าคนนะ
โอ้โหคือพอคนเห็นโพสต์น้องติดต่อน้องเข้ามาเลยค่ะ

มีคนเอาข้าวสารมาให้ถึงที่บ้านเลยนะ
น้องก็ยกมือไหว้บอกขอบคุณทุกคนผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การช่วยเหลือ
แล้วตอนที่นักข่าวของเราไปคุยกับน้องออยเนี่ย
ก็ถามน้องออยเรื่องเกี่ยวกับโพสต์นี่แหละ
น้องออยยังเอาโทรศัพท์มือถือให้ดูค่ะคุณผู้ชม
ก็หน้าจอมือถือเนี่ยโอ้มันก็แตกทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้ว
แล้วก็น้องออยเล่าให้ฟังว่าตอนนี้โรงเรียนปิดอยู่

ผมก็ใช้มือถือเครื่องนี้ในการเรียนออนไลน์

เพราะว่าถามว่าน้องออยลูกที่ผ่านมาเนี่ยสอบได้เป็นยังไง
น้องออยบอกว่าก็ที่ผ่านมานะสอบได้ที่หนึ่งไม่เคยเกินที่ห้าเลย

โอ้โหน้องก็ความคิดเป็นผู้ใหญ่นะ
เกินเด็กมากค่ะคำพูดที่ใช้นะน้องดูโตมากจริง